มีคนร้ายค่ะบุกไปที่บ้านของผู้หญิงคนนึง เข้าไปปล้นทรัพย์ ครับ อืม
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เป็นผู้หญิงธรรมดาเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ใจเด็ดด้วยลูกบ้านเขาบอกมาว่าใจเด็ดสมเป็นผู้นำเลยคว้าปืนออกมายิงใส่คนร้ายไปสองนัดรวดนะคะ
ถึงแม้ว่าคนร้ายจะหนีไปได้แต่ก็เจ็บแล้วค่ะ
โดยหลังเกิดเหตุคนร้ายปล้นบ้านในพื้นที่หมู่๓
ตำบลบ้านพรานอำเภอแสวงหาในจังหวัดอ่างทอง
บ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้านของผู้ใหญ่บ้าน
ชื่อว่านางสาวพรนิพาคงใหญ่อายุสี่สิบสามปีค่ะ
เล่าให้ฟังถึงนาทีที่ยิงคนร้ายเพื่อป้องกันตัว
หลังจากที่กลุ่มคนร้ายเนี่ยถือปืนไม่ทราบชนิดบุกเข้าไปถึงในห้องนอนของเธอด้วย

พอเสร็จแล้วพอจังหวะที่เราเราก็อันนี้แล้วอะหลุดจากเชือกแล้วอะ
พอดีเลยตรงดิ่งมาเลยเราก็เลยป้องกันตัว ไปก่อนแล้ว สองนัดเสร็จแล้วเราก็วิ่งออก
เพราะว่าพอเรายิงไปมันก็หลบมาแถวหน้าห้องน้ำ
แล้วก็วิ่งออกพอวิ่งออกเสร็จแล้วก็มันก็วิ่งย้อนเข้ามาออกทางเดิม

ซึ่งกลุ่มคนร้ายก็ได้สร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทไปหนึ่งเส้น
แล้วก็เงินสดประมาณ สามถึงสี่พัน บาทนะคะ
ด้านตำรวจภูทรแสวงหาก็เร่งเข้าตรวจสอบบ้านหลังนี้
โดยลักษณะบ้านเนี่ยเป็นบ้านปูนสองชั้นมีรั้วกำแพงกั้นรอบบ้าน
แล้วก็ไปเจอคราบเลือดคนร้ายบริเวณกำแพงรั้วบ้านด้วยนะคะ
ซึ่งตรงนี้คาดว่าเป็นเส้นทางที่ใช้หลบหนี
หลังจากที่โดนผู้ใหญ่บ้านคนนี้เอาปืนขนาดเก้ามมยิงใส่ไปสองนัดแล้ว
ก็คงจะปีนกำแพงรั้วบ้านแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ตอนนี้ตำรวจได้เก็บรวบรวมพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
และประสานโรงพยาบาลในพื้นที่ให้เร่งตรวจสอบบุคคลต้องสงสัยที่บาดเจ็บจากกระสุนปืน
ซึ่งอาจจะหลบหนีเข้าไปรักษาตัวได้
รวมถึงยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เพื่อจะได้ติดตามตัวมาดำเนินคดีด้วยนะคะ
ถามชาวบ้านใกล้เคียงที่เขาไปรอดูการทำงานของตำรวจเนี่ย

ผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ยใจเด็ดสมกับเป็นผู้นำของชาวบ้านจริง